หรือว่ารายการของเราก็มีเด็กนักเรียนชมอยู่เหมือนกัน

รวมถึงชื่นชมรุ่นพี่อีกคนหนึ่ง
วัยสิบเจ็ดปีอยู่ที่นครสวรรค์
โอ้โหทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงตัวเอง

ไปดูความขยันของเด็กคนนี้กันนะครับ

ไปเจอน้องยศนนรอดทิมอายุสิบเจ็ดปี

อยู่โรงเรียนชุมแสงชนูทิศ

เดินทางไกลด้วยรถจักรยานยนต์
คุณรู้ไหมไปไกลกี่กิโล

เออเขาขับรถจักรยานยนต์ของเขาไปไหน

ที่มีทั้งน้ำส้มและน้ำฝรั่ง
มาขายที่ตลาดเมืองปากน้ำโพ

แล้วก็สร้างรายได้จุนเจือครอบครัวด้วยนะครับ
ทุกวันเนี่ยน้องนนท์จะนำขวดน้ำผลไม้นะครับ
แช่เย็นด้วยน้ำแข็งใส่ในรังโฟม

ตลอดสองข้างทางของตลาดเมืองปากน้ำโพ
ระยะทางในการเดินอีก สิบ กิโลเมตรต่อวันคุณ
ขี่จักรยานยนต์ไปรับ

แล้วก็มาเดินขายอีกสิบกิโลเมตร
และจะต้องขายให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับ

ต่างในวันรุ่งขึ้นและวันต่อไปไงคุณ
อันนี้เรียกว่าหาเช้ากินค่ำ
เลยนะอันนี้หาค่ำใช้เช้านะครับ

บอกว่าบางครั้งอาจต้องตะเวนขายถึงตีสองนะคุณ

จึงต้องดิ้นรนช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว

ไปช่วยในการที่จะรับน้ำผลไม้สด

ในการนำมาขายที่ตลาดแห่งนี้
ขวดละ ยี่สิบ บาท ฟังเสียงเด็กดีคนนี้หน่อยครับ

ที่มันทำแล้วมันมีรายได้
ที่พอที่จะช่วยแม่เราได้
พอที่จะส่งตัวเองเรียนได้

แล้วก็ได้งานไม่ว่างานอะไรก็รับหมดนะครับ
เคยทำมาทุกอย่างตั้งแต่ตอนเด็กอายุเก้าขวบ
ก็เคยทำงานมาครั้งแรก
ก็ได้วันละห้าสิบบาท
แล้วก็ค่อยๆขยับขยายเปลี่ยนงานมาเรื่อยนะครับ
ได้โอกาสจากผู้ใหญ่บางท่าน
ให้มาทำงานบ้างนะครับ
แล้วก็ ไป ก็ได้มา
จนถึงมาได้งานจนวันนี้นะครับ

แต่ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะลูกนะนะครับ

น้ำผลไม้ของผมนะโอ้โหพี่ครับ

เพราะคันกับมือด้วยนะไปช่วยคันกับมือ
แล้วก็พยายามขายให้ได้หมดต่อวัน

ก็จะเป็นน้ำส้มคันสดอีก
ดังนั้นใครไปที่ตลาดนครสวรรค์ก็
เพราะว่ามีประโยชน์ใส่ตู้เย็น

สดชื่นแล้วก็มีประโยชน์ต่อน้องเขาด้วย